เราก็บังเอิญชอบเห็นซะด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ติดตาม
คนไทยปีนี้ไม่ค่อยโหวตไม่ค่อย support เอ่
ควีนอุ้มหรือไทยแลนด์เราเหมือนปีพี่ฟ้า ทำไมคนชอบเอาไปเปรียบเทียบ
พี่ฟ้ากับควีนอุ้ม ทุกคนพี่ฟ้าก็ไม่ใช่สนามอารมณ์นะ
แล้วเรารู้สึกว่าไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ตั้งแต่เรื่องของการ
กันซีน แย่งซีนใดๆต่างๆนานา สุดท้ายมันก็จะมาลงที่พี่ฟ้าเสมอ
เสมอและตลอดเลย ถ้าเป็นแฟนคลับอุ้มจริงๆ
ถ้าเป็นแฟนคลับอุ้มจริงๆ อยากจะบอกว่า เอาเวลา
ที่ทำคอนเทนต์น้อยใจเนี่ย เอามาทำคอนเทนต์ที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์ในเรื่องการโหวตดีกว่า
อย่ามานั่งเปรียบเทียบ วันนี้กับปีที่แล้วมันไม่มีผล
มันไม่ ทุกอย่างมันมีช่วงกระแสของมันทุกอย่างมันไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมได้ทุกปีหรอก
ก่อนหน้าปีพี่ฟ้ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ช่วงเวลาของแต่ละคน
แล้วก็ไม่นั่งมานั่งเปรียบเทียบกับ ตัวพี่ฟ้าเองว่าแบบว่าพี่ฟ้าทำเอ่อ
ประกวดรอบนี้ดีกว่านู่นนี่นั่น ทุกคนมีความเก่งไม่เหมือนกัน ทุกคนมีความถนัดไม่เหมือนกัน
ทุกคนมีพรสวรรค์ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคิดว่าสิ่งที่ อุ้มทำเขาก็คงทำเต็มที่ที่สุดแล้วของเขา
หรือบางอย่างคนเรามันอาจจะมีความผิดพลาดกันได้ในแต่ละรอบบางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกใจคนร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ ก็อยากให้วิพากษ์วิจารณ์กันในแบบพอดีละกัน แล้วก็พยายามแบบว่าให้ส่งกำลังใจไปให้
เพราะเราเข้าใจเราเคยผ่านมาแล้วว่า รู้ว่าในหนึ่งวันที่ต้องทำกิจกรรมแม่งโคตรเหนื่อยเลยเว้ย
มันเหนื่อยมากๆจริงๆ ในการที่จะต้องแบบทำกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้ หรือการจะต้องมานั่ง control แบบ โซเชียลต่างๆ นานาอะไรเงี้ย
แล้วก็เลิกพิมพ์คำว่าสงสารอุ้มได้แล้ว เพราะถ้าพี่ฟ้าเป็นอุ้ม
พี่ฟ้าอ่านเราจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่มีศักยภาพเลยทำไม คนต้องมาสงสารกูด้วยวะ
เลิกพิมพ์ เห็นเยอะมาก สงสารอุ้ม สงสารอุ้ม สงสารเลิก
มันไม่ได้ทำให้คนรู้สึกดีหรอกนะ มันเป็นหลักจิตวิทยาเว้ย
เวลาเราจะให้กำลังใจใคร เราอย่าไปพิมพ์ว่าเราสงสารเขา
เพราะยิ่งเราสงสารเหมือนเป็นคำที่กดเขาทางอ้อมอะทำให้เขารู้สึกว่าแบบ
ถ้าเป็นพี่ฟ้านะพี่ฟ้าไม่ได้รู้สึกดีเวลาใครมาสงสาร
เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคำใหม่เป็นการแบบพุทเป็นการแบบให้กำลังใจว่าแบบ
เอ่ออะไรก็ตามเป็นกำลังใจให้สู้ๆ เต็มที่นะ
หรือว่าแบบ support ส่งกำลังใจอะไรก็ตาม แล้วก็เลิกสักทีกับการที่เอามาเปรียบเทียบ